มาดูเรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ

สามีภรรยาคู่หนึ่งเขาอยู่กินกันมามีลูกด้วยกันสามคนค่ะ
แต่ฝ่ายชายระแวงว่าฝ่ายหญิงซึ่งทำงานอยู่ที่โรงงาน
ปันใจให้กับชายอื่นเพราะสืบจากเฟซบุ๊ก
เป็นเหตุการณ์ล่าสุดมีผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่เดียวกับฝ่ายหญิง
ก็คือที่เดียวกับภรรยาเนี่ยนะคะ
มากดรูปหัวใจในเฟซบุ๊คของภรรยาตัวเอง
คราวนั้นแหละค่ะกลายเป็นเรื่องเศร้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมร้องห่มร้องไห้กันแบบนี้
เพราะฝ่ายชายใช้อาวุธปืนเก้ามมจ่อยิงฝ่ายหญิงเสียชีวิตภายในรถ
แล้วยิงตัวเองตายตามในรถกระบะคันนี้แหละค่ะ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยรถกระบะคันนี้เนี่ยจอดตั้งแต่วันที่สิบหกเมษายนแล้วนะคะ
เด็กปั๊มก็ผิดสังเกตแล้วแหละเพราะลักษณะการจอดคือติดเครื่องยนต์
จอดข้ามคืนจนกระทั่ง สิบเจ็ด เมษายน
เด็กปั๊มไปชะโงกดูกลายเป็นว่า
เห็นผู้ชายกับผู้หญิงนอนอยู่ในรถ

ก็เลยไปแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยมาตรวจสอบ
พอเปิดในรถได้อ้าวกลายเป็นว่าเจอสองศพในรถคันนี้นะคะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยที่รถกระบะคันนี้
เป็นรถกระบะส่งของจอดอยู่นะคะจอดอยู่ที่ลาน
ของฉะเชิงเซาเห็นไหมกู้ภัยต้องเอาร่างออกมา
แบบนี้ค่ะเป็นรถกระบะส่งของนะคะ
ทะเบียนบ่อใบไม้วแหวนสี่เก้าสองศูนย์ฉะเชิงเศร้า
แล้วคราบเลือดเนี่ยไหลนองพื้นคุณผู้ชมในรถเนี่ยไปพบศพชาย
ลักษณะคือนั่งก้มหน้ามือซ้ายกอดคอฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงก็เสียชีวิตแล้วด้วยนะคะ
แล้วไปพบอาวุธปืนขนาดเก้ามมพร้อมกับปลอกกระสุนสามปลอก
ตกอยู่ที่นั่งของคนขับผู้ตายฝ่ายชายชื่อว่า
นายประพลเฮงพาณิชย์อายุ ยี่สิบห้า ปีเบญจเพสพอดี
ถูกกระสุนปืนยิงบริเวณขมับขวาสองนัด
ส่วนฝ่ายหญิงผู้ตายชื่อว่านางพันนิดานุษย์ดีอายุยี่สิบแปดปี
ถูกกระสุนยิงเข้าที่ขมับด้านซ้ายมีโอกาสไปพูดคุยกับคุณพ่อของฝ่ายชาย
คุณพ่อชื่อว่าสำรวยเห็งพาณิชย์อายุสี่สิบห้าปี
พ่อของผู้ชายซึ่งก็ตายไปแล้วด้วยนะคะ
เล่าบอกว่า ทั้งคู่เนี่ยเขามีลูกกันด้วยกันสามคน
เป็นเพศหญิงซึ่งเป็นฝาแฝดกันอายุสามขวบหนึ่งคู่
ลูกชายอายุหนึ่งขวบครึ่งอีกหนึ่งคน
ระยะหลังทั้งคู่ก็คือผู้ตายทั้งสองคนเนี่ยเขาเริ่มมีปัญหากันในครอบครัว
ก็เลยนำเอาลูกสาวซึ่งเป็นฝาแฝดมาให้ตนเลี้ยง
ส่วนลูกชายคนเล็กเนี่ยเอาไปให้ฝ่ายหญิงเลี้ยงก็คือญาติของฝ่ายหญิงเลี้ยง
ที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้คุณพ่อสำรวยฟัง
หรือไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้คุณพ่อฟัง
แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าลูกชายจะตัดสินใจคิดสั้นแบบนี้
ส่วนญาติญาติให้ข้อมูลน่าสนใจบอกว่า
ฝ่ายชายมีนิสัยคือขี้ระแวงขี้หึงขี้หวง
หนักสุดคือกรณีของเพื่อนผู้ชายที่ทำงานที่เดียวกับภรรยาของผู้ตายนะคะ
เขาทำงานที่เดียวกับฝ่ายหญิง
นี่แหละค่ะก็คิดว่าน่าจะหึงหวงเพื่อนผู้ชายที่ทำงานอยู่ที่โรงงานกับเมียของเขาเนี่ย
ลักษณะคือเป็นหัวใจเป็นสติ๊กเกอร์
ใช่นอกจากข้อมูลของญาติของฝ่ายชายบอกแล้วว่าฝ่ายชายเป็นคนหึงหวงเนี่ยนะคะ
ลักษณะการโพสต์ของฝ่ายชายก็คือตัดเพราะเรื่องของความรักเหมือนกัน
นี่อาจจะเป็นปมเหตุที่ทำให้ฝ่ายชายเนี่ยยิงฝ่ายหญิงแล้วก็ยิงตัวเองตายตามไปค่ะ
นี่ละค่ะก็จะรู้ข้อมูลมาบ้างตาการถอดกันถึงกลายแล้วก็กลายเป็นเรื่องฆาตกรรมเกิดขึ้นนะคะ
กู้ภัยก็นำร่างทั้งสองศพ
ส่งให้สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อชนะสูตรตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ

มอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ

กดไลค์กดหัวใจนี่
เห็นคือไม่ถึงขั้นฆ่ากันตาย

ก็ถ้าเขาหึงเขาห่วงก็อย่าไปกดหัวใจเลยนะครับ